คุณผู้ชมมาแล้วค่ะเรื่องดราม่าของทบนะคะ
คุณผู้ชมมีภาพเนี่ยออกมาคือหลักสามภาพด้วยกัน
ภาพแรกก่อนเลยเป็นลักษณะหัวเกลียนเป็นทหารจะไปขึ้นเครื่อง
ไปไหนอะ ไปสหรัฐ
ไปสหรัฐโอ้ชาวเน็ตตีตราเลยไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐแน่
ใช่แน่คุณดูกลับมาประเทศไทยก่อน
คนที่เขาฉีดซีโนแวคเนี่ยกระโดดตึกตาย
คุณจะไปฉีดไฟเซอร์แล้วไปกระโดดร่มที่สหรัฐเนี่ยนะ
ล่าสุดคุณผู้ชมใจเย็นค่ะโหเยอะนะคะไปกันเยอะเลยอะ
พันเอกหญิงสิริจันงาทองรองโฆษกกองทัพบก
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วประเด็นหลักสองประเด็น
คือหนึ่งคนไทยอยู่ในประเทศไทยได้ฉีดซิโนแวค
คุณเนี่ยใช้งบหลวงเอาทหารไปฉีดไฟเซอร์
ถึงสหรัฐอเมริกาใช่ไหมสองสองสองงบหลวงเนี่ย
คุณมันคือภาษีพวกเราแล้วทำไมคุณถึงเอาไปทุ่มเทแบบนั้น
ใจเย็นคุณผู้ชมลองฟังคำชี้แจงจะเชื่อหรือไม่
สุดแล้วแต่ท่านพิจารณากันเอาเองนะคะ
ออกมาชี้แจงค่ะคือเอาจริงต้นเรื่องเนี่ย

แกเอาภาพนี้มาโพสต์ เอาภาพนี้มาโพสต์แล้วก็นั่น ครับ

วินใช่ที่ตอนนี้อยู่เกียวโตโตเกียวนะคุณผู้ชมนะฮะ
พอเป็นเรื่องแบบนี้ปุ๊บรองโฆษกองทัพบกต้องออกมาชี้แจงบอกว่า
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นการเดินทางไปร่วมการฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์
กับกองทัพบกสหรัฐเที่ยวรัฐนอตแคโรไลนา
ระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าร่วมกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์
ภายใต้การฝึกร่วมผสมคับบาโกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ครับ
ซึ่งมีการกักตัวก่อนไปฝึกในค่ายทหาร
เมื่อไปถึงสหรัฐก็ปฏิบัติลักษณะเดียวกันตามระบบ
กำลังพลทุกนายผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ผลออกมาเป็นลบ
แล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยฉีดก่อนไป
ไม่ใช่ไปแล้วไปฉีดไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกา
ทีนี้มันมีภาพภาพที่สองคุณผู้ชม
ภาพที่สองเนี่ยคือมันเป็นภาพลักษณะคือมีผู้ชายคนหนึ่งนี่นี่ภาพนี้
เดี๋ยวมันจะมีอีกภาพหนึ่งนะผู้ชายคนหนึ่งกำลังฉีดวัคซีน
แล้วไปในการ์ดเนี่ยรองโฆษกองทัพบกเนี่ย
ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่านี่ไม่ใช่กำลังพลไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐ
มันเป็นการบิดเบือนเพราะถ้าเกิดว่าลองไปสังเกตวันเกิดในการ์ดดีเนี่ย
ปีพศเกิดคือ หนึ่งเก้าหกสาม อายุผู้ชายคนนั้นน่ะก็น่าจะห้าสิบแปดแล้ว
แต่มันไม่สอดคล้องกับใบหน้าคือใบหน้ายังอ่อนอยู่เลย
แต่ในบัตรเนี่ยแก่แล้วอายุห้าสิบแปดนะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่
ไม่ได้ไปฉีดที่สหรัฐนะคะและที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่ง
กำลังพลทุกคนฉีดแอสตราเซเนกาแล้วก็ซีโนแวค
ก็เหมือนกับคนไทยทุกประเทศทั่วประเทศฉีดก่อนไปที่สหรัฐ
ส่วนประเด็นเรื่องค่าตัวแพงงบประมาณการใช้จ่ายที่โดนโจมตี
รองโฆษกองทัพบกบอกว่างบประมาณครั้งนี้ท่านทั้งหลายลองฟังดู
งบประมาณการฝึกร่วมรบครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา
จบนะคะประเด็นดราม่าสองประเด็นยังไม่จบค่ะมันมีอีกภาพภาพหนึ่ง
ล่าสุดค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะฮะโพสต์ภาพภาพหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายนั่งอยู่บนห่อของกองบินตำรวจ แล้วก็ระบุบอกว่า
คือผู้ชายคนนี้เขาออกมาชี้แจงเพราะเขาเองก็ถูกกล่าวหาว่า
เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้สิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเนี่ย
บินไปฉีดที่ต่างประเทศเขาเองออกมาชี้แจงบอกว่า
ออนุญาตชี้แจงมีบุคคลไม่หวังดีโยงผมเอารูปผมไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
ผมมาราชการเข้าฝึกบินฮอจำลองใช้เวลาเจ็ดวัน
ส่วนเรื่องการฉีดวัคซีนมันเป็นจังหวะโอกาสพอดี
ผมก็เดินไปฉีดเองไม่ได้มีใครบังคับนะครับ
ปลถ้าเกิดว่ากลับประเทศไทยขอดำเนินคดีพรบคอม
ทุกคนครับถ้าไม่ลบและออกมาขอโทษผมแคปไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
คือมันจะมีภาพภาพหนึ่งผู้ชายนั่งอยู่บนฮอ
ภาพนั้นแหละค่ะที่เอาถูกมาโพสต์แล้วก็แชร์กัน
แสดงว่าตกลงเอาผิดใครอะ
คนโพสต์คนแรกหรือเอาผิดคนที่มีการแชร์ต่อ
แต่ว่าตอนนี้ทางการเนี่ยก็คือทางกองทัพเขายืนยันแล้ว
ว่าไม่ใช่อยู่ดีเอางบไทยบินไปฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกา